ไม่หรอกครับก็คือเอาจริงๆแล้วออฟออฟมองว่า
ถ้าในเมื่อคุณลาบละลาบละล้วงในสิทธิของเราอะ
เราก็มันก็เป็นเป็นเรื่องปกติที่เราจะสามารถ
ใช้สิทธิ์ของเราในการโต้ตอบได้บ้างใช่ไหม มัน พื้นที่ของเรา
คือพื้นที่ของเราและอีก อย่างโอเคอย่างเช่นสมมุติว่าแบบบางทีแบบเช่น
มีมาคอมเมนต์ว่าตุ๊ดใส่เหลืองเหลือง พ่อมึงดิผม ตอบตอบอย่างนี้บางทีเราก็ ตอบอย่างเงี้ย คือเราก็เป็นคนที่ ตรงๆแล้วรู้สึกว่าแบบมึงไม่มีมารยาทกับกูก่อนแล้วทำไมกูต้องมีมารยาทกับมึงวะอะไรเงี้ย เออ ถูกไหมล่ะคือขนาดเราเองอะ อืม อืมเออเออเออเออเออ เป็นคน อืมทำไม่ดี
เจอ หลายหลายครั้งแล้วมันก็เกิด
จากการที่เราก็พลาดเหมือนกันออฟเคยออฟเคย
โพสต์ถึงน้องคนนึงที่ เป็นดารานี่แหละ อืม

คือมันก็จะมีกลุ่มคนที่แบบ

แต่ว่าด้วยมารยาททางสังคมใช่
วัยวุฒิมันเป็นเรื่องสำคัญต่อให้คุณเคารพหรือไม่เคารพ

อืม ใช่ หรือไม่ ไหว้คุณก็แค่แบบ
อืม อืมอืม อืมอืมอืมอืมอืม นิดนึงก็ยังดี อะไรแบบนี้ถูกไหม
จนจนเราก็โพสต์ไปแหละ ค่ะ

เราควรจะแสดงความคิดเห็น
ได้ประมาณไหนที่มันไม่มาย้อนแทงตัวเราเอง อ๋อ
แต่ว่าเราก็ยังแฝงไว้ด้วยความจริงที่เราจะต้องการค่ะ

ไม่ใช่ว่าสูญเสียความเป็นตัวเองแต่เพียงแต่ว่า
เปลี่ยนประโยคพูด ให้มันดู soft ลงแต่ใจความเท่าเดิม อืม

ใช่ก็ด่ามึงนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าวิธีการพูด
เหมือนกันออฟ เป็นคนที่ออฟด่าจริงนะ อ่า

สมมุติถ้าเขาจะคอมเมนต์ด่าในคลิปเนี่ยฮะ
ดูไว้ล่วงหน้าก่อนเลยอยากจะบอกอะไรเขา

แล้วก็เอิ่ม วิจารณ์วิจารณ์ได้อยากจะด่าก็ด่าไป อืม
จะเลือกรับค่ะ อืมคุณร้องไห้เรื่องเกี่ยวกับแม่ถ้าเขาเขา
คอมเมนต์มันเป็นการแสดงคุณอ๊อฟคุณอยากจะบอกอะไรเขา

โปรดติดตามตอนต่อไป